ติดตามกันต่อกับขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับเรื่องของการปราบรามกลุ่มผู้มีอิทธิพล
เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลคอสชนะครับนำโดยท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
นายกรัฐมนตรีซึ่งสามปีที่ผ่านมาก็เห็นผลงานอย่างต่อเนื่องนะครับ
ล่าสุดเป็นผลงานที่สามารถไปทลายแก๊งปล่อยเงินกู้รายใหญ่ของประเทศได้นะครับ
ไม่รู้ว่าจะสาวถึงใครได้บ้างแล้วจะดำเนินการต่ออย่างไร
ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายครับ ขอบคุณครับคุณกอล์ฟครับคุณดาวครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เช้าวันนี้หนังสือพิมพ์หลายฉบับนำเสนอผลของการสำรวจความคิดความเห็นประชาชน ที่เราเรียกว่าโพลนั่นแหละครับ
แล้วดูผลที่ออกมาสิครับ โพลชัวร์รัฐบาลทหารดีกว่าพวกเลือกตั้ง
ข่าวสดบอกว่าโพลจัดให้ชาวบ้านกรี๊ดคสชกว่ารัฐบาลเลือกตั้ง
อีกฉบับโพจัดให้คสชดีกว่ารัฐบาลเลือกตั้ง ที่หยิบเรื่องนี้มาเพื่อจะโยงไปถึงว่า
ประชาชน คงจะให้ คะแนนคอสชมาจากเรื่องอะไรบ้างนะครับ
นอกจากเรื่องมายุติปัญหาความขัดแย้งที่เขาเบื่อหน่ายกันมายาวนาน
เรื่องหนึ่งที่น่าจะเป็นผลงานชัดเจนก็คือ

ตรงไปตรงมาจัดการกับเรื่อง ที่รัฐบาล จากการเลือกตั้ง ทำไม่ได้
เรื่องทวงคืนผืนป่า จัดระเบียบนักท่องเที่ยว
จัดระเบียบคนที่เกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยว
ในจังหวัดหรือในแหล่งที่มีนักท่องเที่ยวไปกันเยอะ
จัดระเบียบทางเท้าไม่ให้ผู้มีอิทธิพลมายึดทางเท้าทำมาหากิน

ตรงใจประชาชน และที่เป็นข่าวขึ้นมาอีกเมื่อเช้า
อ่านข่าวแล้วไม่น่าเชื่อว่ากฎหมายเกี่ยวกับเรื่องเงินกู้นอกระบบก็ออกมาใช้แล้ว
เคยมีการข่มเคยมีการปราบปรามกันอย่างจริงจังก็แล้ว
แต่ว่ายังไม่ไหวครับ ดูข่าวรายละเอียดสิครับ
ข่าวรายละเอียดเรื่องนี้เกิดขึ้น
จากอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พันตำรวจเอกไพศิษฐ์วงเมือง
ท่านบอกว่าสัปดาห์นี้จะมีการประชุมร่วมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เพื่อวางแนวทางดำเนินงาน ในคดีเครือข่ายปล่อยกู้นอกระบบรายใหญ่ ของนายวิชัยปั้นเงิน
ซึ่งมีจำนวนลูกหนี้เบื้องต้นกว่า หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย
คาดว่าต้องมีแยกสำนวนตามจำนวนลูกหนี้รายบุคคล
แล้วเครือข่ายนี้เนี่ย
เคยถูกจับมาหลังการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ยเจอเข้ามาแล้วสามครั้งนะครับ
แต่ไม่สามารถออกหมายจับตัวการได้เพราะไม่ปรากฏหลักฐานทางคดี
แล้วภายหลังการปฏิบัติการตรวจค้นเครือข่ายเนี่ย
เขาเรียกว่าเครือข่ายเงินกู้แก๊งหมวกกันน็อกครับ

มีรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปพัวพันกว่า หนึ่งพัน รายชื่อ
พอรู้อย่างนี้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติสอตชเนี่ย
เพื่อนำไปดำเนินการทางวินัยต่อ
เบื้องต้นเนี่ยพบว่าข้าราชการที่เข้าไปเกี่ยวข้อง
เป็นกลุ่มคนมีสีเห็นไหมครับ
มาอีกแล้วครับกลุ่มคนมีสี
ดูข้อมูลทั้งหมดเนี่ย เอาให้ชัดกันอีกทีหนึ่ง
ผมจะให้ดู กราฟิกในจอ
คือแก๊งเงินกู้นอกระบบเนี่ยมีสาขาทั่วประเทศทั้งหมด แปดสิบหก แห่ง
มีเครือข่ายอยู่ สองพัน ราย
มีเงินหมุนเวียนอยู่ในระบบ กว่า สี่พัน ล้านบาท
มีคนจน ที่เป็นลูกหนี้อยู่ประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน
ความโหดเยี่ยม ก็อยู่ตรงที่ว่า ไม่น่าเชื่อ
ดอกเบี้ยเนี่ยมันบ้าเลือดเข้าไปยังไงตั้งสามร้อย
ถ้าจะให้เห็นภาพ สมมุติว่าไปกู้มาหนึ่งหมื่น
กู้มาหนึ่งหมื่นเนี่ย ต้องจ่าย สองพัน บาท
ต้องจ่าย สองพัน บาททุกสิบห้าวัน

หนึ่งปีเนี่ยไม่มีเงินต้นจะคืนนะ
กู้หนึ่งหมื่นเนี่ย พอถึงหนึ่งปีจะต้องจ่ายดอกเบี้ยจะ
คือตอนกู้ตอนจ่ายดอกเนี่ยจ่ายดอกทุกยี่สิบห้าวัน
ถ้าหนึ่งปีจ่ายดอก สองพัน ทุกยี่สิบห้าวันเนี่ย รวมเป็นเงิน สามหมื่น
กู้มาหนึ่งหมื่นนะ ปีหนึ่งเนี่ย จ่ายเฉพาะดอกเนี่ย
ถามว่าทำไมชาวบ้านเขาถึงยอมจ่ายดอกอย่างนี้
ก็เพราะเขาไม่มีเงินต้นจะจ่ายไงครับ
ก็ยอมทนจ่ายดอกยี่สิบห้าวันเอาไปให้เขาสองพัน

ไม่มีปัญญาจะจ่ายเงินต้นกู้มาหมื่นเดียว
ปีเนี่ย ต้องเอาไปให้เขา รวมกันแล้ว
สามหมื่น เพราะเขาไม่มีทางเลือก
โอ้โหมัน มันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย
แต่มันเกิดขึ้นแล้วและมันเป็นไปแล้วเพราะชาวบ้านเขาไม่มีทางเลือก
แล้วที่อ่านข่าวที่น่าเจ็บใจก็คือว่า
ไอ้คนพวกนี้ มันทำอย่างนี้ได้
ก็เพราะมี คนของรัฐ เจ้าหน้าที่ของรัฐ
ในข่าวบอกด้วยว่าคนมีสี ไปคุ้มครอง
ไปคุ้มครองให้คนพวกนี้ ทำกับชาวบ้านอย่างนี้ได้
อย่างต่อเนื่อง ข้าราชการของรัฐนะครับ
คนของรัฐนะครับ คุณไปทำอย่างนี้ไปคุ้มครองเขา
เพื่อแลกผลประโยชน์ ที่เขาเจียดจ่ายมาให้
ก็เท่ากับว่าคุณเอาเจ้าหน้าที่เอาเอาความเป็นคนของรัฐเนี่ย
ไปข่มเหงรังแก่ประชาชน

อ้อมหรือทางตรงก็ตามแต่เพราะถ้าคุณไม่คุ้มครอง
คนพวกนี้ทำอย่างนี้ไม่ได้ นี่แหละที่อ่านข่าวแล้วมันเจ็บใจ
และอยากจะดูว่าที่บอกว่าจะติดต่อประสานงาน
เพื่อจะดูว่า คนที่เกี่ยวข้องข้าราชการที่เป็นพันคนเนี่ย
มาจากไหนกันบ้าง เรื่องนี้ต้องเอาจริงต้องเด็ดขาดนะครับ
ไม่งั้นแล้วประชาชนจะฟังดูจะมีความรู้สึกว่าอ้าว
พอเกี่ยวข้องกับคนมีสีคนมีสีเนี่ยชาวบ้านเขาพอนึกออกครับ
มันมีสักกี่สีกันเชียว ที่ไปทำอย่างนี้ได้ ไปคุ้มครองเขาอย่างนี้ได้
แล้วปล่อยให้เขาไปรีดนาทาเรนออกกับประชาชน
ฉะนั้น ข่าวที่เกิดขึ้นวันนี้จะปล่อยให้เลยตามเลยไม่ได้
จะปล่อยให้ลอยลมไปเฉยเฉยไม่ได้ คนอยากเห็นว่าหนึ่ง
นายทุนรายใหญ่ จับได้ไหม สอง หลังจับจะจับได้แล้วเครือข่ายเขาทั้งหลายเนี่ย
กวาดได้หมดไหม สาม หลังจากนี้ไปไอ้พวกนี้มันจะโผล่ขึ้นมาอีกไหม
ข้าราชการที่ว่าไม่ว่าสีไหนก็ตามแต่ จะถูกลงโทษ
จริงจังไหม คนอยากเห็นสี่ห้าเรื่อง ถ้าสมมุติว่าเรื่องนี้ไม่สะเด็ดน้ำ แล้วปล่อยคาราคาซังไว้อย่างนี้
รัฐบาลและคสช.จะหมดความขลังไปเยอะนะครับ อุตส่าห์ทำแต้มทำเรื่องอื่นไว้ตั้งเยอะแยะที่เป็นผลงานให้ประชาชนชื่นใจ
ที่มาจากการเลือกตั้ง จะผิดถูกไม่รู้ แต่เดาเอาว่าคนชอบเพราะใช้กฎหมายเด็ดขาด แต่ว่าถ้าเจอเรื่องนี้แล้วไม่กล้าทำอะไร โอ้โห
เสียความขลังไปเยอะ ก็อย่างที่บอกอะ กู้มาหนึ่งหมื่น
ปีหนึ่งต้องจ่ายคืนไปสามหมื่นนี่เฉพาะดอกนะยังไม่นับเงินต้นนะ
แล้วคนตั้ง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ราย ที่ตกเป็นเหยื่อ ของคนพวกนี้
เขาก็ทนทุกข์ทรมานใช้ดอกไปจนตายเพราะเขาไม่มี
คนต่างจังหวัดเนี่ยไม่มีหรอกครับ กู้มาแล้วที่จะจ่ายเป็นเงินต้นถูกรีดนาทาเรน
ยังไงเขาก็ต้องทนไม่ใช่เขาคิดไม่เป็นเขาคิดเป็น
แต่เขาไม่รู้จะหาเงินที่ไหนไปจ่ายเงินต้น
ก็ยอมยอมจ่ายดอกเบี้ยยี่สิบห้าวันเอาไปให้เขาสองวัน สองพัน ยี่สิบห้าวันเอาไปให้เขา สองพัน
นี่มันยุคไหนล่ะครับเนี่ย บ้านเมืองเรามาถึงขนาดนี้แล้ว
เรื่องแบบนี้ผมเคยดูหนังไทยตอนเด็กๆประเภทที่เจ้าพ่อเป็นผู้มีอิทธิพล
แล้วก็ไปรีดนาทาเล้นปล่อยเงินกู้เขาเอาเลือกสวนไล่นามา จำนอง
เดี๋ยวก็ไปยึดไล่ยึดนาเขา ถ้าเขาไม่ยอมเอาลูกน้องไปข่มขู่เขา
นี่มันหนังไทยเมื่อ ห้าหกสิบปีที่แล้วนะครับ แต่เรื่องอย่างนี้ก็ยังเกิดอยู่
แล้วเกิดอยู่ในช่วงที่รัฐบาลคอสชมีอำนาจเต็มด้วย
ผมถึงบอกว่าเรื่องนี้ไม่ยอมครับ เรื่องนี้ขีดเส้นใต้เมืองไทย
จะต้องจับตามองเป็นช็อตๆไปว่าหนึ่ง ข้าราชการที่เกี่ยวข้อง
อย่างที่ว่าเป็นพันคนเนี่ย ถูกลงโทษยังไงบ้าง
กระบวนการนี้ จะถูกลงโทษเด็ดขาดตามพรบเงินกู้ ฉบับใหม่ไหม
เรื่องนี้ ถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นหน่อยต้องถึงครูอังคณาครับ
เรื่องนี้ต้องถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชาครับ
ไม่ฉะนั้นแล้วไม่สะเด็ดน้ำครับคุณก๊อฟคุณดาวครับ
พูดง่ายครับจับแล้วต้องเอาให้สุดนะครับ
เพราะว่าคนมีสีไม่พูดก็รู้ว่าสีไหนนะฮะ ครับ เรื่องนี้เรื่องใหญ่
คนตั้งแสนเจ็ดนึกถึงพี่น้องเราต่างจังหวัดสิ ใช่
เขาลำบากอยู่แล้วยังฟังดอกเบี้ยนี่โหดมากเลยนะคะและที่จับตาดูก็คือ
เมื่อช่วงวันสองวันที่ผ่านมาบอกว่ามีนายทหารสองนายเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย
เรื่องนี้ยิ่งจับตา ก็นี่แหละก็นี่แหละก็นี่แหละคนมีสีอย่างที่ว่านี่แหละ
ครับเรื่องนี้ต้องตามต่อ ครับ ค่ะ ขอบคุณ ค่ะครับ ขอบคุณครับ
แล้วมาอัปเดตข่าวเด่นประเด็นต่อเนื่องกับชัดข่าวเที่ยง